ตะกร้าทรงเปลของบ้านบางพึ่ง ตำบลบางพึ่ง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี
เป็นตะกร้าหวายสานที่เน้นการสานแบบละเอียดใช้เส้นตอกเส้นหวายขนาดเล็ก
เพื่อให้เห็นถึงความพิถีพิถันความละเอียดของลวดลาย
โดยลวดลายที่ช่างพื้นถิ่นนิยมสร้างสรรค์ด้วยเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของบ้านบางพึ่งก็คือ ลายดอกพิกุล
เป็นลวดลายพื้นฐานแต่ดั้งเดิมที่นิยมทำกันและมีความสวยงาม
ซึ่งช่างจะเพิ่มสีสันให้กับเส้นหวายที่นำมาสารเพื่อให้เห็นเด่นชัดมากขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน